อีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย

แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตกันโอ้โหวัยรุ่นตีกันในโรงพยาบาล
เฮ้ยที่นี่เกิดขึ้นอีกแล้ว
แล้วไปเกิดขึ้นที่ประจวบคิริคันที่โรงพยาบาลแห่งนี้
เฮ้ยวัยรุ่นกลางมากเดินมาเก๋าเหรอ โอ้โอ้ เอา อุ้ย
ดูดูคนที่เขามาโรงพยาบาลก็วุ่น
เออทำไมอย่างนี้คะคุณเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยรถฉุกเฉินเขาพาคนเจ็บมาเข้าโรง
พยาบาลเพื่อจะทำการรักษา สุดท้ายไปไปมามา
เฮ้ยวัยรุ่นมากันเป็นกลุ่มใหญ่เลย
นี่คือภาพเหตุการณ์ภายในโรงพยาบาลบางสะพานน้อย
อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจบคิริขัน
เฮ้ยผมอยากให้ดูตอนที่แบบวัยรุ่นเขามากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะ
อยู่ก็มามากันเยอะ
นี่เดินมาเฮ้ย เพื่อนเจ็บว่ะเพื่อนเจ็บ

วาวาบู
คอรัสเอง มันเข้ากับบรรยากาศเนี่ยเพื่อนเจ็บแล้วยังไงต่อมากันเป็นแก๊งอย่างนี้จะมา
ทะเลาะวิวาดกันจริงจังแค่ไหน

เอ้ยทำไมมันวุ่นวายชุลมุน นี่มันโรงพยาบาลนะคุณ
ตำรวจเข้าห้ามเหตุการณ์อย่างว่องวัยเพราะว่าเขาได้เตรียมการเอาไว้แล้ว
นี่จับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยต้องเล่าให้ฟังแบบนี้
ตกอกตกใจกันเลยใช่ไหม นี่เป็นการซ้อมเท่านั้น เป็นการจำลองเหตุการณ์ ใช่ค่ะ อ้าว อ้าว
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณชิสาน้องใบตองมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะที่กลุ่มวัยรุ่นเขายกพวกไปตีกันในโรงพยาบาล
เนื่องจากเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันด้านนอกแล้วส่งคนเจ็บมาโรงพยาบาลเพื่อนก็ตามมา
แล้วเพื่อนของฝั่งนั้นก็มาเจอเพื่อนของฝั่งนี้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาดกันต่อในโรงพยาบาลอีก

ทางตำรวจของที่นี่ที่จังหวัดประจวบคิริขันที่อำเภอบางสะพานน้อย เขาเลยไม่ได้นิ่งนอนใจ
ต้องลองจำลองเหตุการณ์แบบนี้เพื่อให้ได้เห็นว่าอ้าวถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะทำการยังไงในการที่จะห้ามปรามเหตุการณ์แบบนี้ที่กำลังเกิดขึ้น

โทรศัพท์ถ่ายคลิปไว้จำลองเหตุการณ์
นี่ครับย้ำอีกครั้งนะ

แต่ทั้งนี้ผมบอกเอาไว้เป็นเหตุการณ์จำลองนะครับ
แล้วก็เตือนภัยกันเอาไว้ว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดี
วัยรุ่นดูเอาไว้เลือดร้อนแล้วความคิดชั่ววูบชั่วขณะ

เพราะว่าไอ้ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงที่จังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐเขาบอกแล้วนะครับว่าเขาจะจัดการอย่างจริงจัง

ถูกต้อง ยังไงซะเราก็ฝากเอาไว้
ด้วยรักและห่วงใย จาก ใจตลอดข่าว
หมดสิทธิ์เพราะผมทำถูกแล้ว ใครใครคิดใครคุณพูดถึงใคร

ฮ่า